มาดูเรื่องราวดีของการไฟฟ้านครหลวงหรือว่ากฟนกันบ้าง
เขาพลิกโฉมแล้วก็ปรับภาพลักษณ์ให้กับผู้รับจ้าง
ตัดต่อเครื่องวัดหน่วยไฟฟ้า
เพราะบางทีบางบ้านมีพนักงานเข้าไปเตรียมจะตัดไฟ
โอ้ดุดันนิดหน่อยแล้วมันว่าโอ้ตัดเลยเหรอตัดเลยเหรอ
ตัดเลยตัดเลยนี่ตอนนี้กรฟนเขาปรับโฉมแล้วนะฮะ
ติดตามเรื่องราวดีเหล่านี้ได้นะครับ
การไฟฟ้านครหลวงหรือกฟนจัดงานสัมมนาในหัวข้อ
มาตรฐานการบริการที่เป็นเลิศรายบุคคลกับคู่ค้า
เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจแก่ผู้รับจ้างตัดต่อ
เครื่องวัดหน่วยไฟฟ้ากว่า สามร้อย คน
ที่ต้องให้บริการประชาชนในพื้นที่นครหลวง
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนยกระดับการให้บริการของกฟน.
เพื่อสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้า
นายจตุรงค์สุริยาศสินผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด
และลูกค้าสัมพันธ์การไฟฟ้านครหลวงระบุว่า
จากภาพลักษณ์ภายนอกอย่างเครื่องแบบและรอยยิ้มแล้ว
ผู้รับจ้างตัดต่อเครื่องวัดหน่วยยุคใหม่
จะต้องสามารถสื่อสารและอธิบายขั้นตอนการทำงานอย่างละเอียด

มีความสุ่มเสี่ยงที่จะกระทบกระทั่งกับลูกค้าสูง
บางครั้งอาจจะเคยได้ยินข่าวว่าพนักงานกลุ่มนี้ถูกทำร้ายร่างกายก็มี
เพราะฉะนั้นการไฟฟ้านครหลวงก็พยายามที่จะ แก้ปัญหาเหล่านี้
โดยการยกระดับคุณภาพบริการนะฮะ
ในปีนี้นะครับเรายกระดับคุณภาพบริการ เป็นรายบุคคล
เรียกว่าทำการบริการให้เป็นเลิศลายบุคคล
เพื่อให้การบริการกับผู้ได้รับบริการได้รับความพึงพอใจสูงสุด
จากผู้รับจ้างตัดต่อเครื่องวัดหน่วยไฟฟ้าแล้ว
กฟน.ยังเตรียมยกระดับผู้ให้บริการของกลุ่มติดตั้งเครื่องวัด

กลุ่มรับจ้างจดหน่วยแจ้งหนี้และพนักงานของกฟนเอง
เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน
และเพิ่มขีดความสามารถในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน